เป็นเหตุใหญ่เลยทีเดียวนะที่จังหวัดกาลสินนะคะ
เพราะว่ากลายเป็นว่ามีคนไปกราดยิงที่งานบุญ

แล้วกลายเป็นว่ามีเด็กชายเพียงแค่อายุสิบเอ็ดขวบ

น้องถูกยิงเข้าที่เบ้าตาเลยนะคะ
ที่สำคัญอีกหนึ่งคนผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเหมือนกัน

ไปตรวจสอบเพราะว่ามีเหตุยิงกันแล้วมีคนแจ้ง
ก็รู้ว่ามีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตาย
ที่เกิดเหตุเนี่ยที่เสียชีวิตคาที่เลย
คือเด็กชายคนนึงค่ะอายุสิบเอ็ดขวบ

น้องถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าบริเวณเบ้าตาซ้ายหนึ่งนัดนะคะ
เสียชีวิตที่ริมรั้วบ้าน
อย่างที่บอกแค่ชะโงกหน้าออกมาดู

ครอบครัวเนี่ยร้องไห้กันแทบจะขาดใจเลยค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ถูกยิงก็คือนายขวัญชัยแพนน้อยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้อง
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
สารวัตรกำนันนะคะนายธนงศักดิ์ตำบลหนองใหญ่เล่าแบบนี้บอกว่า
ในชุมชนมีบ้านที่จัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะให้คนตาย
เจ้าภาพเนี่ยเขามีการจ้างหมอลำมาแสดง
วัยรุ่นมากันเต็มไปหมดทั้งในหมู่บ้านทั้งต่างหมู่บ้าน
มาดูหมอลำแล้วกลายเป็นว่าพอมากันเยอะก็เกิดการตีกันเขม่นกัน
ผู้ใหญ่บ้านเองก็เลยนำฝ่ายปกครองชุมชนพยายามเข้าไประงับเหตุ
จนไปเจอชายคนหนึ่งค่ะอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้น
ลักษณะมีพิรุษพกปืนติดตัวมาก็เลยทำการตรวจค้น
แต่ว่าชายอายุสิบแปดคนนี้ชักปืนเก้ามมออกมาแล้วกราดยิงเลยนะคะ
ทันทีเจ็ดนัดทำให้กระสุนไปโดนผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบ
อย่างที่บอกว่าเขายืนอยู่ริมรั้วภายในบ้านแล้วชะโงกหัวออกมาดู

อยู่ที่เป็นชาวอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม
ปืนนั่นนะคะเป็นปืนของกลางหนึ่งกระบอก
สภาพใบหน้าเขาเนี่ยฟกช้ำก็สอบสวนเขายังไม่ขอให้การใด
แต่เดี๋ยวลองฟังหน่อยว่ามันเกิดเหตุอะไร

ทีนี้คืบหน้านะคะคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะทางด้านของนายสำเริง

ว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียทั้งสอง
แล้วทางด้านของท่านรองผู้ว่าท่านบอกแบบนี้

เป็นอาวุธปืนสวัสดิการของกรมการปกครองออกให้

แต่อาวุธปืนถูกอายัดเอาไว้ที่อำเภอโพนทองตั้งแต่ปีหกสี่
แล้วเจ้าของเนี่ยคือเคยมีการแจ้งหายเอาไว้
ประเด็นเรื่องของอาวุธปืนมาอยู่กับเยาวชนคนนี้ได้อย่างไร
เดี๋ยวจะต้องสอบสวนกันอีกทีนึงนะคะ
ว่าทำไมถึงเอาอาวุธปืนมาได้นะคะ

ผู้ต้องหาไปอ้างแบบนี้ว่ามันเป็นอาวุธปืนมรดกได้มาจากญาติ
พนักงานสอบสวนตำรวจบอกไม่ปักใจเชื่อ
ต้องสอบปากคำให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ